ส่วนเรื่องนี้นะคะก็มาตามดูกันค่ะจากเหตุการณ์ที่ลูกชายเจ้าของร้านอาหารเนี่ยนะคะไปกับพวกอีกหกคน
เอามีดดาบไปรุมฟันชายเร่ร่อนฟันเขาจนอาการสาหัสเลยค่ะเพราะเข้าใจว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยไปทำร้ายแม่ตัวเอง
นี่คือเหตุการณ์ตอน สิบโมงเช้าค่ะที่ศาลาริมน้ำวัดศรีประชาราม ที่เห็นนอนอยู่นี่ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรเหมือนกัน แต่ว่าอายุประมาณ สี่สิบห้า ปี เลือดออกเยอะเลยค่ะ
แล้วก็ที่ศีรษะเนี่ยมีแผลชะกันขนาดใหญ่กู้ภัยไปถึงก็ต้องต้องปฐมพยาบาลแล้วรีบส่งโรงพยาบาลไปรักษาเลยค่ะเพราะเลือดออกเยอะมาก
ผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาเห็นผู้ชายคนนี้ก็นั่งเล่นอยู่ริมศาลาริมน้ำตรงนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นมีผู้ชายมาหกคนขี่มอเตอร์ไซค์มาสามคันมาถามผู้ชายคนนี้บอกขอโทษนะคะบอกมึงทำแม่กูเหรอ คนเจ็บก็บอกไม่ได้ทำอะไรเลย หลังจากนั้น กลุ่มวัยรุ่นรุมฟันอ้าว ครับ รุมกระทืบผู้ชายคนนี้เละเลยค่ะแล้วก็ขี่รถ
ผู้สื่อข่าวไปถามแม่ของคนก่อเหตุ ที่บอกว่าเอา ไปทำแม่เขาหรือเปล่าเนี่ยไปถามแม่เลยค่ะแต่แม่ผู้ก่อเหตุเนี่ยลักษณะเหมือนกับว่าไม่พอใจที่เรื่องนี้กลายเป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมาผู้สื่อข่าวบอกมีตะคอกใส่ผู้สื่อข่าวด้วย แต่ความจริงแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเธอบอกว่าเธอไม่ได้ถูกทำร้ายอะไรหรอกเครับครับ มื่อเช้าเนี่ยไปทะเลาะกับแม่ค้าอีกคนนึงแล้วผู้ชายคนนี้มา
เธอเธอก็ถามไปบอกยุ่งอะไรด้วยหลังจากนั้นเลยกลายเป็นว่าทะเลาะกันแล้วเธอโกรธก็เลยไปบอกลูกชายบอกเนี่ย

คนโดนทำร้ายร่างกายแล้วเพราะนั้นก็จะต้องติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ